พาไปที่ลำพูนครับแม่อุ๊ยแม่อุ๊ยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ก็ไปกดเงินสวัสดิการผู้สูงอายุแปดร้อยบาท

ก็เอาใส่ใส่ถุงผ้าแล้วใส่ไว้ในตะก้าจักรยาน

เฮ้ยเพิ่งนึกกันได้ลืมนี่ว่ะ
ลืมไว้ที่จักรยานนี่ว่ะ
กลับมาดูไม่อยู่แล้วอะ นี่ยังรู้นะนี่เนียนเลยเนียนเลยใช้มือล้วงไง นี่ไว้ใต้ซ่อนไว้ใต้ข้างล่างด้วย
ส่วนนี้ก็คือคนที่มีแขนมีขามีมือครบเลยนะ
แต่ไม่รู้จักทำมาหากินด้วยตนเองคุณผู้ชม

แปลว่าเขารู้ใช่ไหมว่ากดตังค์มาแล้ว

ข้างร้านตัดผมยงยศบาร์เบอร์
ตรงลานจอดห้างแจ่มฟ้าอำเภอเมืองลำพูนครับ

อุ้ยแสงล่าบุตรหลวงอายุเจ็ดสิบห้าปี

เล่าให้ฟังว่าแม่ปั่นจักรยานออกจากบ้าน
เบิกเงินผู้สูงอายุแปดร้อยบาท
แล้วแม่ก็ปั่นจักรยานมาจอดไว้นั่นน่ะ

ดันลืมถุงผ้าไว้ที่ตะกร้าหน้าจักรยาน

ถึงนึกขึ้นได้เอ๊ะลืมนี่ว่ะ

เดินกลับมาที่จักรยาน
หายไปแล้วครับไอ้ถุงผ้านั้นน่ะ

รู้เรื่องเข้าก็เลยมาสอบถาม

ใครเอาไปไม่รู้เจ้าของร้านตัดผมก็เลยอะ
แม่มามาดูวงจรปิดนะ

หลังสุดนี่คือกุญแจบ้าน โอ้โฮ

ก็ยังยังวอนผ่านสื่อนะคุณผู้ชมบอก ไอ้คนเอาไปอะเห็น
ใจแม่เถอะเอามาคืนเถอะทั้งถุงผ้าทั้งเงินเอามาคืนหน่อย
แต่ตำรวจเองครับก็ต้องทำหน้าที่ครับส่งชุดสืบตามตัว
คนก่อเหตุมาดำเนินคดีคาดว่าน่าจะได้ตัวมาเร็วนี้
ครับ อุ้ยคำนะ ตอนเด็กก็สงสัยทำไมคนแก่ภาคเหนือ
ชื่อเหมือนกันหมดเลย ชื่อแม่อุ๊ยแม่อุ๊ยอ๋อเข้าใจแล้ว นะครับ แม่อุ๊ย ครับ